ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
เราเข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานนะครับสงกรานปีนี้
นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติเดินทางไปเที่ยวเกาะล้านเพิ่มขึ้น
ร้อยละยี่สิบนะครับเหตุผลก็ไม่ไกลจากกรุงเทพ
เดินทางไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วก็มีทะเลที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ
ทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ
บรรยากาศตอนนี้ที่เกาะล้านเป็นอย่างไรติดตามจากคุณชดารัฐโภคาธนวัฒน์นะครับ
รายงานสดมาจากเกาะล้านจังหวัดชนบุรีครับ
ที่นี่คือหาดตาแหวนค่ะซึ่งเป็นจุดที่สวยที่สุดของเกาะล้าน
ซึ่งเราจะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
มารวมตัวกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ
บางคนก็มาเล่นน้ำทะเลและบางคนก็มาเล่นกิจกรรมทางน้ำอื่นๆค่ะ
นักท่องเที่ยวคนไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากใช้วันหยุดยาวของเทศกาลสงกรานต์
เดินทางมาพักผ่อนและเล่นน้ำทะเลที่หาดตาแหวนบนเกาะล้านจังหวัดชนบุรีอย่างคึกคัก
และหากเปรียบเทียบกับปีก่อนจำนวนนักท่องเที่ยวถือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางไปกลับมากถึงวันละ หกพัน ถึง แปดพัน คน
ส่วนนักท่องเที่ยวคนไทยประมาณ หนึ่งหมื่น คน มีมากกว่าช่วงปกติที่มีนักท่องเที่ยวผ่านท่าเรืออยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน คนค่ะ
คือช่วงนี้นะ คือว่าคนไทยเนี่ยนะถามว่ามากไหมมันมากกว่าปีที่แล้วประมาณสิบเท่ายี่สิบเท่าครับผม
คือดูผมดูดูตอนนี้นะดูการ เรือโดยสารก็แหละนะ
เพราะธรรมดาแล้ววิ่งก็ประมาณ ห้าหกพันคน แต่ตอนนี้วันหนึ่งประมาณเฉลี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ก็เหยียบเหยียบหมื่นคน
ทัศนียภาพที่สวยงามบนเกาะล้านทั้งหาดทรายที่ขาวสะอาด น้ำทะเลใส มีเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลาย
รวมถึงราคาอาหารและที่พักที่ไม่แพงจนเกินไปทำให้นักท่องเที่ยวคนไทยเลือกที่จะพาครอบครัวเดินทางมาพักผ่อนในวันหยุดสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
มาก็ก็ประทับใจเพราะผมชอบตรงที่ว่าเราได้ขี่มอเตอร์ไซค์ดูทั่วๆของเกาะทั้งหมดเลย แล้วมาลูกพาลูกมาด้วยครับน้องเดล
ชอบมากๆครับ คุ้มค่าครับที่จะมาครับสำหรับถ้าจากกรุงเทพมาที่นี่นะครับก็ถือว่าคุ้มค่ามากไม่ต้องไปอันดามันเลย
ช่วงครึ่งวันเช้าจะเห็นว่านักท่องเที่ยวส่วนมากที่มาเล่นน้ำที่หาดตาแหวนคือชาวจีน เพราะพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติจะนิยมเที่ยววันเดียวแบบไปกลับค่ะ
เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยา รองลงมาคือนักท่องเที่ยวชาวไทยที่นิยมพักค้างคืนค่ะ
จำนวนนักท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นทำให้ทางเกาะล้านได้เพิ่มกำลังอาสาสมัครเพื่อดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทำให้เกาะล้านยังคงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยสูง
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนเพิ่มขึ้นในปีนี้ทำให้ผู้ประกอบการมีรายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบจากปีก่อนค่ะ
ผู้ประกอบการในพื้นที่ประเมินว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายของวันหยุดยาวช่วงเทศกาลสงกรานต์จะมีนักท่องเที่ยวมาพักผ่อนที่เกาะล้านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ชดารัตน์โภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเกาะล้านค่ะ